ครัวซองระยองฮีของพี่หรือจะมาสู้โรตีมัตตบะ สูตรมาเลเซียแท้
เฮ้ยพี่เคยกินแต่ของไทยอย่างนี้มันต่างกันยังไง
ลองไหมคุณผู้ชมเดี๋ยว พาไปดูนะคะ แล้วจะบอกว่าครับ ครับ
คือสองพี่น้องสองคนเนี่ยเขาช่วยกันทำคุณดูนะคะ
ดูนะคะ ร้านนี้มีชื่อว่า ทอโรตีไทยใบเตย มัตตบะมาเลนะคะ
มีนางสาวอัญญาริสานาคะอายุสิบแปดปีแล้วก็เด็กหญิงฟาริดานาคะ
อายุ สิบสี่ ปี สองพี่น้องลูกครึ่งไทยมาเลเซียค่ะ
เป็นคนขายนะคะทั้งสองคนคุณเห็นไหมล่ะ
กำลังจัดเตรียมโลตีมีหลากหลายรสชาติค่ะ
ทั้งโรตีธรรมดาใส่ไส้แยมรสส้มรสแคนตาลูป
และที่พิเศษมากไปกว่านั้นคือโรตีมัตตบะสูตรมาเลเซียแท้นะจ๊ะ
จะมีแป้งที่เหนียวนุ่มละมุนลิ้นมีทั้งไส้เนื้อวัวเนื้อไก่ซีฟู้ด
พร้อมด้วยเครื่องปรุงต่างตามสูตรของมาเลเซียโดยแท้เลยนะคะ
สำหรับโรตีมัตตะบะเป็นอาหารขึ้นชื่อที่อยู่กับชาวมุสลิม
ใช้แป้งโรตีห่อไส้ภายในจะเป็นเนื้อวัวหรือว่าเนื้อไก่ก็ได้นะคะ
แล้วก็ผสมกับเครื่องเทศรสหอมหวานกลม
กล่อมพอทอดเสร็จก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้นชิ้นชิ้นพอคำ
รับประทานกับน้ำแกงแล้วก็อาจารย์ฟินเวอร์ใช่ไหมพี่เบิร์ต

ชาวบ้านในย่านนี้เขาบอกว่ารับประกันความอร่อยเลยนะคะ
ส่วนราคาขายค่ะโรตีแบบธรรมดาอยู่ที่ชิ้นละสิบบาท
ส่วนโรตีมาตะบะราคาเริ่มต้น สี่สิบถึงหกสิบ บาท
แล้วแต่ส่วนประกอบของไส้โรตีมัตตะบะนะคะ

หลังจากที่มาเยี่ยมพ่อที่ป่วยอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร
หลังจากนั้นก็เกิดการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า

ไม่สามารถเดินทางกลับประเทศมาเลเซียได้

ตัดสินใจเปิดร้านขายโรตีมัตตะบะ
เพราะเมื่อก่อนพ่อเคยทำธุรกิจเฟรนชายขายโรตีมาก่อน
สูตรนี้แหละค่ะเอามาจากคุณพ่อนะคะ
ส่วนใครอยากลองชิมรสโรตีมัตตะบะก็อุดหนุนกันได้
อยู่ที่หน้าร้านเซเว่นอีเลเว่นตลาดคลองแม่ลาย

ร้านเปิดตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาสี่โมงเย็นไปจนถึงสามทุ่มนะคะ